ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย เศรษฐีป้ายแดงวันนี้น้องจ๊ะจะพาน้องจ๊ะ กับรายการ
ไปเข้าป่าเลย อ้าวเฮีย เฮียทำไม ไม่บอกก่อนน่ะน้องจะได้เตรียมเสื้อแล้วก็เตรียม อะไร ทำไมจะเอาอะไร
เป็นร้านอาหารป่าที่เรียกว่าทำมากว่า ยี่สิบสอง ปี
เป็นขวัญใจของย่านนทบุรีเลย

เป็นรางวัลบิ๊บกูมองจากมิชลินไกด์ปีล่าสุดด้วย
โดยรางวัลบิบกุมองที่ทางร้านได้รับจากมิชลินไกด์
ก็คือรางวัลที่การันตีว่าเป็นร้านอร่อยคุณภาพดี
ผ่านการจัดเตรียมอย่างพิถีพิถันในราคาที่ย่อมเยาว์
โดยวัดจากเงินไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
เราจะกินได้ทั้งอาหารเรียกน้ำย่อยอาหารจานหลัก
และของหวานได้อย่างคุ้มค่านั่นเองล่ะครับ

ไปเดี๋ยวเข้ามาดูกันว่ามีเขาเรียกอาหารแปลกแหวกแนวแค่ไหนครับผม
เรื่องสืบค้นเส้นทางรวยเนี่ยไม่เคยรอช้ากันเลยนะครับ
ซึ่งร้านที่เฮียป้องจะพาทุกคนมาในวันนี้ก็คือ
ร้านแกงป่าลุงสง่าตั้งอยู่ในซอยงามวงวานยี่สิบสามนั่นเองล่ะครับ

คุณผู้ชมครับนี่ครับชีโต้งนะ
ของร้านแกงป่าลุงสง่าครับผม
เมื่อกี้เนี่ยเฮียเนี่ยคุยเยอะมากว่าร้านคุณพี่เนี่ยได้รางวัลมาเยอะมาก
นี่ดูป้ายก็นะครับนี่คือเป็นรางวัลระดับอินเตอร์นานาชาติ

ปีล่าสุดเนี่ยครับเมื่อประมาณเดือน

วันที่ขายดีก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นบาทอะไรอย่างนี้ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดช่วงธรรมดาธรรมดานะ

หนูนา หนูนา เออหนูนาเหรอหนูนานี่มันป่าเหรอ เขาก็ถือว่าเป็นอาหารป่า
ในบ้านนะครับก็คือมีทั้งนกหนูงูเห่าอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับผม
ถ้าพูดถึงอาหารป่าเวลาเรานึกในหัวเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนกัน
อะหมูป่า งูเข้ อืม อ่า

มีหมดทุกอย่างไม่ติดติดว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
อ่าพวกนี้เป็นวัตถุดิบที่เราต้องเก็บสต็อกไว้ครับ

จุดสำคัญมากมากของการเปิดร้านอาหารป่านั่นก็คือเรื่องของวัตถุดิบ
นั่นเองครับซึ่งทางพี่โต้งก็ได้มีการคัดสรรมาอย่างดี
เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่สดใหม่ถูกใจคออาหารป่า
เราตามเฮียป้องกับน้องจ๊ะเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า
โต้งเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบอะไร

ที่นี่คือ คลังสินค้าของผม
จะมีพวกวัตถุดิบที่เอามาขับขายครับผม
ตรงนี้เป็นบ้องตันนะครับ จะเป็นส่วนหางของมัน แปลว่า
หางของจระเข้เนี่ยมันจะเป็น เนื้อเป็นส่วนที่อร่อยที่สุด ตัดขวางไงพี่
ซึ่งเจ้าเนื้อป้องตันที่ว่าเนี่ยครับ
จะอยู่ที่บริเวณโคนหางตรงที่ต่อกับลำตัวนั่นเอง
ลักษณะจะคล้ายกับเนื้อหมูผสมไก่
แต่จะมีความนุ่มหนึบหนับกว่าเล็กน้อย
โดยในจราเข้หนึ่งตัวเนี่ย
จะมีอยู่เพียงไม่กี่กิโลกรัม
และเป็นส่วนที่อร้อยอร่อยที่สุด
จึงทำให้เป็นส่วนที่แพงที่สุดด้วยนั่นเองล่ะครับ
หนูอยากรู้ว่าตอนนี้เนื้อจราเข้กับเนื้อหมูอันไหนแพงกว่ากัน
เนื้อจระเข้ก็ยังเกือบเกือบสามร้อยนะครับ

ก็คือเป็นส่วนที่เอาเรื่องอยู่นะ เออแพงอยู่อ่า ใช่ใช่ใช่ เออ เออ

ที่เราใช้กบตัวใหญ่นะครับเอามาทอด
เอามาทอดกระเทียมเอามาทอดน้ำปลานะครับอร่อยมาก

ไม่มีหรอกครับ ปกติเขาจะ อยู่ตามไหนพี่

เลี้ยงกันเยอะแยะเฮีย สุพรรณบุรีอ่างทองเอ่ยชัยนาทเอ่ย อ๋อเหรอตอน

หางตูด เฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่จังอะพี่ อันนี้
เป็นหนูนาเป็นหนูเป็นหนูพุกหนูท้องขาวไอ้มันจะมีหลายแบบนะครับ
มันจะมีหนู ใช่ หนูนาแต่เขาก็เลี้ยงหมดแล้วไหมทุกวันเนี้ย

เลี้ยงเนี่ยเราถ้าเกิดเป็นหนูเลี้ยงเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งคือค่ะ
สะอาดแน่นอนเพราะว่าเขาเลี้ยงในแท้งแต่ละตัวแต่ละตัวเลยแล้วเขา

ซส์เล็กหน่อยนะครับ ปกติที่จะใช้ เอ้ยงูอะตัวใหญ่ไปอะ เนี่ย

แต่งูเห่านี่ราคาเท่าไหร่คะตัวแบบนี้?

ขอถ่ายเลยพี่โต้งครับอันนี้คืองูเห่า

เห่าแท้ เฮียคะงูเห่าเนี่ยกิโลละสี่ร้อยใช่ไหมคะ

งูเห่านี่ส่วนใหญ่เมนูที่เด็ด ที่ดังนี่คือนี่คืออะไรครับพี่
ก็เป็นงูเห่าพิโรธนะครับที่ร้านผมนะ ครับ
งูเห่าพิโรธคือเป็นลักษณะของการเอางูเนี่ยมาย่างนะครับ แล้วก็สับละเอียดนะครับ
แล้วก็เอามาผัดกับพริกแกงสูตรของทางร้านเราเองเลยแล้วก็ผัดแห้งๆนะครับ
ผัดแห้งๆเนี่ยกินมันก็เหงื่อออกไปเพราะว่าจริงๆแล้วที่เขาเชื่อกันเนี่ย
งูเห่าเนี่ยมันมีบุคลิกตัวเองคือมีความเผ็ดร้อนกับพวก เครื่อง แกงที่แบบรุนแรงเข้าไปพริกเข้าไป นะ
มันก็คือทำให้กินแล้วเหงื่อออกกิน แล้ว เหงื่อแตก
ขับเหงื่อ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยงูเนี่ยเออพี่ต้องค่ะมีพิษไหมคะแบบเนี้ย
ตัวนี้เราตัดหัวออกไปแล้วครับ จริงๆแล้วก็คือพิษของงูเนี่ยเขาอยู่ที่เขี้ยว
ครับถ้าเกิดตัดหัวออกแล้วเขาก็จะจะไม่มีพิษแล้ว
อะแล้วถ้าพิษอยู่ที่เขี้ยวเนี่ยเราเอาแค่เขี้ยวออกไม่ได้เหรอเอาหัวไว้อย่างงี้ไม่ได้ ไม่ได้

ขอด้วย วัตถุดิบที่มีทั้งหมดเนี่ยค่ะ ส่วนมากเอามาจากที่ไหนคะ ครับ
จะรับมาจากชาวบ้านด้วยนะครับ แถวแถวหนองจอกแถวอ่างทองอยุธยาอะไรพวกนี้ ค่ะ

ชาวบ้านเขาไม่จะบอกทุกคนเขาก็จับมา
เขาจับมาให้เวลาเวลาที่แบบหน้านานะครับเขาก็จะเวลาที่เขาไปทำนากันไปเกี่ยวข้าวกัน มันก็จะมีหนูนาบ้าง งูบ้างออกมาจากรูออกมาจากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าการทำอาหารป่าเนี่ยมีวิธีการทำยังไงทำยังไงให้ไม่คาวแล้วแบบว่าเด็ดอร่อย ครับ
แค่ขอดูวัตถุดิบยังไม่พอนี่สองพิธีกรของเราเนี่ยยังขอเรียนวิชาการทำอาหารป่ากันอีก
แต่พี่โต้งเขาก็ใจดีใจดียินดีเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับให้แบบไม่มียั้ง
แต่คนที่จะทำหน้าที่สอนให้นั้นไม่ใช่พี่โต้งนะครับ
แต่เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่อยู่คู่ครัวแกงป่าลุงสง่ามาตั้งแต่รุ่นแรก
แบบนี้เห็นทีจะต้องฝึกกันแบบจัดหนักกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะลงมือทำอาหารป่านะคะ
เราต้องมาคุยกับบุคคลสำคัญของที่นี่
สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
แข็งแรงมากตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ

คุณแม่อยู่ที่ร้านลุงสง่ามากี่ปีแล้วครับผม?

เจ็ดปี ห้าสิบเอ็ดปีจริงๆพื้นเพคุณแม่เป็นคนที่

เดี๋ยวเมื่อกี้ร้านเปิด ยี่สิบสอง ปี เปิดมาได้ ยี่สิบสอง ปี

อยู่มาห้าสิบเจ็ด อยู่มาหลายปีแล้วค่ะอยู่ก่อนร้านอาหารนี่ค่ะ ไม่

เผ็ดร้อนมากคือเริ่มเมนูนี้
ต้องเริ่มจากทำน้ำพริกก่อนเลยครับแม่ อ่าเราทำน้ำพริกมี ค่ะ
อะไรบ้างครับแม่ มีพริกแห้งนะคะโขลกด้วยเกลือค่ะ เกลือใส่ลงไปแล้วก็ กระเทียมค่ะ ตะไคร้ผิวมะกรูด หอมแดง เกลือนี่แม่ ค่ะ ค่ะ มาครบมาครบอันอื่นพอคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตาอันนี้
นี่เขาเรียกว่า มะแฟงคือนี่แล้วเนี่ยฮะ อ๋อคือว่าละเอียดมาเป็นอย่างนี้ มะแฟงค่ะ เนี่ยอย่างเดียวกันค่ะ ค่ะเพราะว่า
วัตถุดิบอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนหัวใจหลักเลยของอาหารป่านั่นก็คือ
โดยเจ้าต้นมะแขวนเนี่ยจะเป็นไม้ยืนต้นที่ชอบอยู่ในป่า
มีส่วนที่นำมาเป็นเครื่องเทศก็คือ
ผลที่นำมาตากแดดจนแห้ง
ราคาประมาณกิโลกรัมละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทเลยนะครับ
โดยที่เมนูส่วนใหญ่ที่ใช้มะแขวนมาเป็นเครื่องเทศ
จะเป็นพวกแกงป่าหรือผัดเผ็ดต่างๆนั่นเองล่ะครับ
เลยใช่ไหมแม่ แล้วก็ใส่กระเทียม นะคะ ตะไคร้นะคะตะไคร้ นะคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มหอมแล้วเฮีย ใช่ค่ะ ค่ะ กระเทียมตามด้วยตะไคร้ กระเทียมนะฮะ กระเทียมเฮ้ย โอ้โหมานี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเมื่อยเนี่ยเมื่อยเนี่ย ตาม ผิวมะกรูดค่ะหอมแดงค่ะ พริก ไทยค่ะ เกลือ ค่ะใส่ กะปิค่ะ ผิวมะกรูด หอมแดงพริกไทย ค่ะ เกลือค่ะ คน ใส่กะปิอ่า นั่น ล่ะ หอมแดงด้วยเกลือ ห้า เอ้า
ติดเลยติดครกเลย เนี่ยได้แล้วใส่ครบแล้วได้แล้วแค่นี้พอแล้ว

แม่อายุเจ็ดสิบสี่แม่แรงดีมาก
เมื่อกี้เราทำน้ำพริกจากฝีมือแม่ลำไยเรียบร้อยแล้ว

แต่แม่ยืนห่างเตามากแม่ทำไมคะ

นี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของร้านอาหารป่านะครับ

ใช่ค่ะอันนี้พริกแกงเผ็ดนะแม่เนาะ ค่ะ

วัตถุดิบที่จะเป็นแบบอาหารป่า ผัดด้วยงูเห่าค่ะงูเห่า

อันนี้พริกไทย ใส่ค่ะใส่พริกไทย อืม
ไว้ใส่เลยจ้ะแม่ ใส่พริก ไทย อ่อน พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อน พริกไทย อ่อน
แล้วก็ใบมะกรูดฝอยค่ะ ใบมะใบมะกรูดฝอย มะกรูดฝอย
เฮ้ยมาเริ่มมา แล้ว กลิ่น มาแล้วหอมแล้ว ตามด้วยพริกอ่อน ค่ะ
แม่แล้วอย่างนี้ไฟเราต้องใช้แรงไหมคะ
หรือว่าใช้ อ่อนโอเค ไม่ต้องแรงมากค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว
อยู่มานานจริง เราจีนนะคะ ครับ
เชื่อแล้วฮะคุณผู้ชมว่ามันเผ็ดร้อนจริงๆนะครับนี่แค่กลิ่นก็จามกันแล้วนะ
เอาละใส่ใบกะเพราเป็นขั้นตอนสุดท้าย อืม
แม่จ๋าอันนี้เขาเรียกว่าผัดเผ็ดเนอะ ผัดงูเห่าผัดพี่โรดค่ะ
งูเห่าพระพิโรธอะขอจานค่ะ อ่าเรียบร้อยนะฮะ
ใจอีกแล้ว งูเห่าใจอีกแล้ว มาแล้วครับนี่แม่
งูเห่าผัดพิโรธ by ป้าลำไยที่ร้านลุงสง่าอาหารป่าครับผม
ได้เห็นป้าลำไยทำให้ดูไปแล้วหนึ่งเมนูก็มีอีกเมนูหนึ่งที่เฮียป้องอยากจะลองทำดูบ้าง
ซึ่งจะเป็นเมนูอะไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
แล้วยังไงครับพี่ คุณพ่อ เสียพอดี
เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงเรายังอยู่กันที่ร้านแกงป่าลุงสง่า
ซึ่งเมื่อช่วงที่แล้วนะครับเราได้เห็นป้าลำไยสาธิตการทำอาหารจากงู

คราวนี้ก็มาถึงคิวของเฮียป้องกันบ้าง
ที่จะต้องทำอาหารจากวัตถุดิบที่แค่ได้ยินชื่อเนี่ย
ก็น่ากลัวแล้วล่ะครับอย่างเจ้าจอระเข้
มาดูกันดีกว่าว่าเฮียป้องจะทำได้หรือไม่
อันนี้เป็น บ้องตัน ผัดพริกไทยดำ
หอมใหญ่อ่าเรียบร้อยแม่ใส่มาเลย
ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด พริกไทยอ่อนนี่มีทุกเมนูนะครับ
พริกไทยอ่อน พริกไทยดำ ไทยดำ นี่โอ้โหเยอะเลย
คุณแม่ใส่เยอะกันนะ เฮ้ยโอ้โหดูหอม เยอะเลย
อันนี้อะไรแม่ ซีอิ๊ว ขาวแม่ทำไมมันไม่เป็นสีขาวทำไมเป็นสีดำอะแม่ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวครับผม ซีอิ๊วนี่ซีอิ๊วดีอย่างดีค่ะอ๋อจบค่ะ
เรียบร้อยค่ะ แม่บอกไร้สาระ ไปเลยด้วย แล้วไปเลยนะ

เด็ดนะเอ้ยมาว้าว อุ้ยตอนแรกเมื่อกี้เห็นแม่ใส่น้ำเยอะๆคิดว่ามันจะต้องน้ำเยอะนะเฮีย หายหมดเลยอะ เออนี่หายหมดแล้วเนาะ ดูดซึมไปหมดแล้ว โอ้ย
นี่บ้องตันเรียบร้อยครับนี่บ้องตันผัด

ได้ลองทำกันไปเป็นที่เรียบร้อย

ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องมาพิสูจน์กันแล้วล่ะครับว่า
รสชาติที่ถูกถ่ายทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
จนทำให้ร้านเนี่ยมีชื่อเสียงได้รับรางวัลบิบกุมอง
จะเด็ดสมคำร่ำลือขนาดไหน
คุณผู้ชมครับน้องจ๊ะครับเราอยู่กับพี่โต้งฮะแล้วก็อาหารที่
เมื่อกี้เราได้มีส่วนร่วมทำนิดนึงงูเห่าผัด พิโรธ ผัด พิโรธ
แต่ตรงนี้ทำไมเยอะจังเลยอะเฮียมีอะไรบ้างคะ
ต้มกะทิปลาสลิดใบมะขามอ่อน
อันนี้เป็นแกงป่าลูกชิ้นปลากาย

บ้องตันนี่ไม่ไม่ชิมได้ไงเขาบอกเป็นส่วนเนื้อที่แพงที่สุด

ปลาดุกย่างผัดขี้เมา

มันคืออาหารป่าที่แบบใครที่ชอบทานรสจัดนะ
หนูจะบอกว่าบางคนเนี่ยเขาไม่กินแบบว่างูเห่าอะไรอย่างเงี้ย

ลูกชิ้นปลากายเต็มไปด้วยเครื่องแกงเครื่อง
ใช่ครับเป็นเครื่องเทศสมุนไพรแบบของพื้นบ้านนะครับ

มีกระชายพริกไทยอ่อนมีใบกะเพราป่านะครับ

เข้ากันมากเลยลูกชิ้นปลากรายมันจะนิ่มๆมันแบบมันแบบนี่เรา

โอ้พี่โตเก็บ
ให้เรานี่ดูเบลอเลย ปลาปลาช่อนราชบุรี
เอาแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเกิดราชบุรีคะ

จริงแล้วเนี่ยปลาช่อนราชบุรีนี่เป็นสูตรที่ว่าทางร้านอาหารทางทางราชบุรี
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อสง่าเนี่ยนะครับ
ครับ เขาจะมีสูตรแบบนี้อยู่ก็คือ
เป็นปลาช่อนทอดนะครับแล้วกินกับ

แต่กินแล้วเข้ากันมากเลยครับผม
แต่พอเข้าไปพอพอกินเข้าไปจริงๆแล้วรู้เลยว่าสด

ก่อนที่จะมีคาเฟ่ มีร้านอาหารเชิญชวน อยู่ที่แยกบางโพ

พอพอมาปีสองสี่น้ำท่วมหนัก
ก็คือตรงนั้นมันก็หมดสัญญาด้วย
ก็เลย move คืนที่เขาไป แล้วก็ย้ายมาเป็นคาเฟ่อยู่ตรงประชาชื่น
ช่วงนั้นยุคคาเฟ่ก็กำลังเฟื่องฟู

เป็นนักร้อง คาเฟ่ จริงๆจังเลยใช่ใช่ ใช่ ครับครับครับ แล้วป้าลำไยไม่ได้เป็นเป็นเป็นแม่ครัวนะเป็นนักร้องจ้ะจริงๆแล้วนึกภาพไม่ออกป้าร้องเพลงอย่างนี้
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ย ป้าค่ะขอบคุณนะคะ อ๋ออ๋อครบครบ

ไปนะ

เคยแบบปิ๊งนะเด็กในร้านน่า
ไม่มีครับ ผมผมอืม

เหมือนด่าเรา
เห็นบอกพี่โต้งนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชอบทำอาหารด้วย ใช่
ใช่ผมไปทำงานไปทำงานบริษัทสื่อสารอยู่
ประมาณสิบปีหลังจากที่ผมเรียนจบมา

แล้วพอมาทำทำธุรกิจตัวนั้นอยู่ประมาณสิบปี

คุณพ่อเสียพอดี

เพราะเวลานั้นก็เป็นช่วงที่ร้านโทรศัพท์มือถือของพี่โต้ง
เข้าสู่ขาลงจนเกือบจะต้องปิดกิจการอยู่พอดี

ผมก็เลยเห็นว่าไอ้ตรงธุรกิจร้านอาหารเนี่ย
มันดูดีกว่าธุรกิจสื่อสารที่ผมกำลังทำอยู่

ใช่ผมก็เลยออกจากธุรกิจสื่อสาร

มาทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารดีกว่า
แต่พอพี่โต้งมาแบบว่ารับช่วงต่อ

ต้องขอบคุณทาง Facebook พวก social network อะไรพวกนี้
ทำให้ชีวิตเราจะเข้าหากันง่ายขึ้น นะ ค่ะ

อย่างจากรายการรายการแนะนำร้านอาหารทั่วๆไป
ทุกคนก็สามารถที่จะ ตามตามดูได้แล้วก็สามารถแชร์ได้ ตามดูได้
เรื่องสูตรอาหารจริงๆแล้วผมก็มีสูตรจากคุณพ่ออยู่แล้วก็คือ

ไม่ว่าจะเป็นสูตรพริกแกงสูตรการทำอาหาร
แล้วเราเป็นคนชอบกิน กินอาหารไปทั่วเลยครับ อ่า

จนเรารู้ว่าเฮ้ยเขาทำยังไงตรงไหนเขาใส่อะไร
ตรงไหนก็ทำไง เราก็มาพัฒนาสูตร
ตรงไหนที่มันโอเคเราก็มาทำเนี่ยครับ
ได้รู้เหตุผลแล้วล่ะครับว่าทำไมร้านแกงป่าลุงสง่า
ถึงได้เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า
ซึ่งทางพี่โต้งก็ยังคงรักษามาตรฐานความอร่อย
แถมยังพัฒนาปรับปรุงอยู่เสมอ
ซึ่งนี่ก็คือหัวใจหลักที่ทำให้ประสบความสำเร็จนั่นเองล่ะ
ครับ ครับแล้วตั้งแต่โต้งรับช่วงจากลุงสง่ามานะฮะ ครับ
ปัญหาอะไรที่พี่โต้งเจอแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันหนักจังเลย ครับ สำหรับผมนะโควิดเนี่ยคือ
ก็คือหนักที่สุดแล้วล่ะ
จริงยอดมันตกไปนิดไปหน่อย

เราก็พอเอาเงินเก่ามาเลี้ยงมาเลี้ยงลูกน้องได้อะครับผม

นี่คือข้างหน้าคือเป็นพี่ๆน้องๆไรเดอร์

พี่ต้องค่ะ ต้องบอกเลยว่าหนูกับเฮียเนี่ยนั่งอยู่ ตรงเนี้ยได้แรงบันดาลใจครับ
ได้พลังบวกมากๆเพราะว่าพี่โต้งเป็นคนที่แบบ
ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็คิดบวกมากๆจริง ครับ
อยากให้พี่โต้งฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ
ใครที่มีร้านแล้วก็กำลังท้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยฝากหน่อยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับสู้
อย่ายอมแพ้กับมันแล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ครับผม
เอาละครับใครที่กำลังมีร้านอาหารอยู่
หรือฝันว่าอยากจะมีร้านของตัวเองนะฮะ
ก็เอาความคิดข้อคิดจากพี่โต้งไปปรับใช้กันนะครับ
ก็ถ้าเกิดจะมาร้านที่แกงป่าลุงสง่านะครับ
ก็คือมาที่ซอยวัดบัวขวัญนะครับ หรือว่าซอยงามวงศ์วานยี่สิบสามนะครับ
เบอร์นะครับ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สอง เก้า เก้า เก้า สอง นะครับ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง
สี่ สาม สี่ สี่ สี่ สี่ สี่ ครับผม ใครที่อยากมานะคะ ก็สามารถโทรก่อนได้นะคะ สามารถโทรจองจองโต๊ะก็ได้หรือว่าได้ครับ

ได้ นะคะอันเนี้ยปังๆเลยนะคะ นี่
ได้เห็นเส้นทางของการรับช่วงกิจการ
ที่ต้องรักษามาตรฐานความอร่อย
ก็ถึงเวลาที่สินแสชัยจะออกไปตามหาร้านที่จะต่อยอดทางด้านศาสตร์ของฮวงจุ้ยกันบ้าง
ซึ่งวันนี้ครับก็ได้มาเจอกับร้านหนึ่งที่เรียกว่าทำเลเนี่ยโอ้โห
ดีทีเดียวกับร้านป้าป๋าการปักตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบ
ลองตามสินแสชัยไปคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนว่าจะมีอะไรแนะนำกันบ้างครับ

ร้านนี้องศาดีมากนะฮะ
เป็นหนึ่งชัยภูมิสองลักษณะก็คือหลังเป็นตะวันตกหน้าเป็นตะวันออกนะฮะ
แนะนำต้นไม้เนี่ยต้องจ้างเขาเล็ม
เพราะมันบังกระแสมาจากทางด้านทิศใต้
กระแสเราเนี่ยทิศใต้เนี่ยมันดีมาก

ถ้าสมมติว่าเราเล็มกิ่งไม้แล้วก็ควรจะดึงขึ้นไป
ให้หน้าร้านเนี่ยมันดูสูงขึ้นเพราะอย่างนี้เราไม่รู้ว่า
พอคนก็ผ่านมามันครึ้มไงมันก็ผ่านไปเลย
เสริมห่วงจุ้ยที่หน้าร้านเรียบร้อย
ต้องขอเข้าไปดูข้างในร้านกันต่อเลยครับ
ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
คุณของคุณมนตรีเนี่ยเครื่องปักวางฝั่งทิศเหนือ
ในองศาบ้านเขาน่ะมันเป็นฝั่งหัวมังกร
ฝั่งทิศใต้เป็นหางมังกรนะครับ

ตำแหน่งโง่โง่ก็คือทิศม้า

แปลว่าม้าม้าตัวนี้ส่งเสริมทิศ อ่ามังกร
เพราะฉะนั้นรุ่งเรืองแน่นอนครับที่นี่นะฮะ
ได้รับการยืนยันจากสินแสชัยไป
ก็สบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับพี่มนตรี

ที่จะต้องแก้ไขอีกหลายจุดด้วยกัน
แล้วมีอะไรบ้างล่ะครับสินแสชัย

ก๊อกน้ำจะต้องเข้าทางฝั่งทิศเหนือถึงจะรวย

ถ้าคุณมนตรีอยากรวย

ก็จูงน้ำจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
จูงผ่านหน้าบ้านเรา
มาฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วจูงไปหลังบ้านเราที่ทิศตะวันตกนะครับ

น้ำเสียจะต้องออกฝั่งทิศใต้
แล้วก็ไปออกปากทางที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้
ถึงถูกต้องแต่มีข้อแม้
ใต้ดินมีท่อน้ำเสียผ่าน
เรานั่งคล่อมปุ๊บตังค์หมดไม่พอนะฮะ
สุขภาพมีปัญหาด้วยหรือทำการค้าก็จะมีปัญหาด้วย
เพราะฉะนั้นไม่นั่งค่อมท่อน้ำเสียโดยเด็ดขาด
แล้วกรณีบ้านบ้านผมที่มันน้อยอะ
ถ้าอย่างนี้เราย้ายเครื่องจักรมาทางทิศนี้แทนได้ไหมครับ

หรือตัวผู้บริหารอย่านั่ง ครับผม
ได้แนวทางการปรับห่วงจุ้ยรับทรัพย์กันไปแล้ว
นอกจากนี้สินแสชัยก็ยังมีเทคนิคดี
ในการจัดร้านสำหรับคนที่อยากเปิดร้านปักผ้า
เพื่อเพิ่มความเห็งมากขึ้นไปอีก
จะเป็นยังไงลองไปฟังดูครับ
ถ้าประตูหลักอยู่ด้านหน้า
คนนั่งจะต้องทะแยงมุมประตูเสมอ

จุดทะแยงมุมคือจุดเก็บทรัพย์
จุดพลังของกิจการนั้นๆนะครับ
ให้ผู้ชมลองไปปรับใช้ดูนะครับ
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย

ผมชอบมากนะดูเชฟเขาทำนะ

มีคนทักทำไมมึงไม่เอาตัวมึงเข้าไปในร้านวะ
ก็เลยเฮ้ยคั่วไก่ไอ้เข่าปิ้งขึ้นมาเลย

ให้เพื่อนตั้งชื่อร้านนะฟังไม่ได้เลย

เศรษฐีป้ายแดง สวัสดีค่ะใบตองกับรายการ

จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลย
วุฒากาศ ห้าสิบห้า ค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่สร้าง

ต้องบอกเลยว่าเชฟที่นี่ตอนแรกเนี่ย

แต่ทิ้งทุกอย่างค่ะแล้วกลับมาสร้าง

มาแล้ว แหมเรียกสักไกลใช้อยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ อยู่ตรงนี้เอง

สามข้ามมาเนี่ยมันจะใกล้ที่นี่

คราวร้านเนี้ยมันจะอร่อยเด็ดสมคำร่ำลือหรือเปล่า เยี่ยม

และนี่ก็คือเชฟโอ๊ตเจ้าของร้านคั่วไก่ไอ้คราว
ร้านนี้เนี่ยครับเพิ่งเปิดมาแค่ห้าปี
แต่สร้างตำนานความอร่อยด้วยฝีมือจากเชฟไทย
ที่ไปโกอินเตอร์ถึงต่างประเทศ
และกลับมาบ้านเกิดเพื่อเปิดร้านคั่วไก่ไอ้คราว
กับสูตรน้ำซอสที่ปรุงเอง
และคั่วไก่ในกระทะร้อนที่เน้นไฟแรง
ทำให้ร้านนี้เนี่ยครับเป็นที่ติดอกติดใจของคนทุกรุ่น
เราไปทำความรู้จักกับเชฟโอ๊ตกันเลยครับ
แหมต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับ

แตกต่างกับร้านอื่นยังไงเคลมหน่อย

หนึ่งเลยเราเสิร์ฟแบบห่อไข่
ถ้าตัวเส้นกรอบก็จะเป็นไข่ออนเซน
อีกอันหนึ่งคือคั่วพริกเกลือซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน

เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในไปลองชิมไปดูผมคั่วดีกว่า
อันนี้จะดูซิว่าคั่วหรือผัด

งานนี้พี่นีโน่ตัวพ่อเรื่องการชิมอาหาร
ต้องขอมาชมเทคนิคและลีลาของเชฟ

ที่จะมาเผยเคล็ดลับคั่วไก่ไอ้เครา

เริ่มเลยดีกว่าค่ะเมนูแรกคือ

ผสมกับน้ำตาลทรายแดง ตัวนี้ อ่า มา

นี่คือวิธีทำคั่วไก่เคลือบไว้

เดี๋ยวนี้บางคนแบบต้องมีกระทงกระเทียม ลงก่อนอะไรแบบ ค่ะ
ไม่ไม่ออลิออลิออลิเป็นอย่างนี้เลย
อุ้ยเร่งไฟอีกเหรอคะ

ไก่สำคัญสุดคือต้องหอมกระทะ

น้ำมันนิดหน่อยไปเคลือบเส้นอยู่ถูกต้องเลย

นะครับก็ปกติเลยคือไฟแรงๆเดี๋ยวครับ
ผมจะเร่งไฟ มันจะได้ไม่อมน้ำมัน เก๋เก๋ ไม่เคย
นาทีสองนาทีครับให้เส้นมัน set up ขึ้นมาก่อน
เซ็ต ตัว มันจะกลายเป็นกรอบนอกนุ่มใน แล้วค่อยทาน อุ้ยตื่นเต้นอะ
จุดเด่นของจานนี้ก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่ไปคั่วกระทะให้หอมก่อน
จากนั้นก็นำมาทอดกรอบด้วยน้ำมัน
จะทำให้เส้นกลายเป็นแป้งเหมือนหอยทอดกระทะร้อนนั่นเองล่ะครับ
จากนั้นปรุงรสด้วยซอสสูตรพิเศษของเชฟโอ๊ต
และเสิร์ฟคู่กับไข่ออนเซนสีสันเนี่ย
น่ารับประทานมากเลยล่ะครับโอ้ยหิว
เอาขอบขอบก่อนครับเพราะขอบขอบจะกรอบ ใช่ครับ
มันจะเป็นกรอบนอกนุ่มใน ตรงนี้ผมบอกเลยว่า signature
อันนี้เราต้องทานกับซอสด้วยไหมคะ

ไปเปล่าๆเป็นไงพี่โน่

เนี่ยผมชอบมากเลยนะดูเชฟเขาทำนะ

มา

ต้อง move on เมนูที่สามเมนูที่สาม ไปโอ๊ตไป

หมูกรอบนี้ต้องทอดใหม่ใหม่ตลอดใช่ไหมคะ

แต่เพื่อความกรอบเขาก็จะมาทอดใหม่
เมนูนี้เป็นเมนูที่คิดขึ้นมาเองเลยไหมคะ

เส้นเนี่ยเราต้องสั่งทำพิเศษไหมคะ ใช่

อันนี้

อันนี้แบบใส่ซอส ใส่ซอสอร่อย อืม ใส่ซอสอร่อย มันเพิ่มความเปรี้ยวรสชาติแบบเข้มข้นนิดนึง อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องบอกกันว่าเราจะไม่ใช้ซอสพริกที่ดีมาก
รสชาติใช่ความคือเราใช้เกรดกลางดีกว่า
เพราะว่าเราอยากชูรสชาติอาหารของเราใช่ครับ

ลีลาแบบนี้ของเชฟโอ๊ตแล้ว
คุณคะทราบมานะคะว่าเชฟโอ๊ตเนี่ยเป็นเชฟระดับประเทศ
ล่าสุดเลยก็เพิ่งกลับมาอยู่บาหลีมา
บาหลีอะเคยไปประเทศอะไรมาแล้วบ้าง ไปฝรั่ง
ฝรั่งเศสอิตาลีสเปน
แล้วก็ไปจบที่บาหลี ก็คืออินโด
ได้ไปเป็นเชฟอยู่ที่ต่างประเทศ
แสดงว่าฝีมือเนี่ยต้องไม่ธรรมดาจริง

มีเงินเดือนหลักแสนแต่ทำไมอยู่ดีๆเนี่ยครับ
ก็เกิดตัดสินใจกลับมาประเทศไทย
เป็นเพราะอะไรกันล่ะครับเนี่ย
ผมโดนแม่ผมด่าด้วยหมอม้าแบบด่า
มึงบ้าหรือเปล่ากลับมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ครับผมอยากมีเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันที่เราไปอยู่นู่น

ในวันที่วัน day off มันก็ยังมีงานแฝง
เพราะเราตำแหน่งเราสูงความรับผิดชอบมันยิ่งเยอะ

เราเลยคิดต้องกลับมาเป็นเจ้านายตัวเอง

ใช่ตรงนี้ที่จะมาเปิดก็อยู่ใกล้มากด้วย

ได้มานั่งคุยเพราะว่าต้องยาวเรื่องราวนี้ต้องยาวแน่นอน

เชฟโอ๊ตก็เริ่มทำตามสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้
นั่นก็คือการเป็นเจ้านายตัวเอง
ซึ่งก็ได้มองหาช่องทางทำธุรกิจร้านอาหารอยู่หลายอย่าง
จนสุดท้ายเนี่ยครับก็ได้พบกับอาหารที่ชื่นชอบมากที่สุด
ก็มาลงเอยที่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นั่นเองล่ะครับ
ผมคือเฮียฮงครับ ฮงครับ ใช่เก่าจริงๆแล้วก็คลาสสิก ฮง เก่าแก่
เตาถ่านแล้วก็ค่อยยีเส้น เราดูว่าทำไมคนถึงมาต่อแถวกิน
เราไปกินจนเราได้คุยพูดคุยกับเขาแล้วก็เก็บความเป็นอิ
แล้วก็ถอดแบบมาเลย อ่าแล้วก็มาแต่ว่าเราก็ใส่ระบบ
เข้าไปของเรานิดหน่อยราคาถูกคนเข้าถึงทุกชนชั้น อืม Location
เราเลือกตอนนั้นคือถนนข้าวสารทำไมต้องเป็นข้าวสาร
ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงอะไรเลยคิดถึงว่าแหล่งท่องเที่ยว
ที่เราแบบพอพอไปได้พอไหวสำหรับค่าเช่าค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่าใช้จ่าย ก็เลยเออไปลองคุยไปก็เลยเลือกที่ข้าวสาร
แล้วจำได้ไหมว่าช่วงแรกที่ขายได้ประมาณกี่จานคะ ขายไม่ได้ดีกว่า
ไม่ไม่ได้เลยเหรอใช่เรามั่นใจว่าเราเป็นเชฟดังนู่นนี่นั่น
มีดีกรี พี่พังมาเจ็ดแปดล้านแล้ว
ใครกินมันก็บอกว่าอร่อย ตุ้นเลยนะเออแต่เจ๊งอะเก่งไหมล่ะ
นั่นแหละครับก็คือเราประสบตรงนั้นเราเก็บทุกอย่างเป็นบทเรียน
ถอดหัวโขนเราถอดอะไรออกหมดหลังจากนั้นก็ลงมือเป็นนักธุรกิจ
ตั้งแต่วันนั้นต้นมามีคนทักทำไมมึงไม่เอาตัวมึงเข้าไปในร้านวะ
อ่า ก็เลยเฮ้ยคั่วไก่ไอ้เข่าปิ้งขึ้นมาเลย
ถ้าพี่เปิดร้านอย่างเขาแล้วให้เพื่อนตั้งชื่อร้านฟังไม่ได้เลย

รับรอง รับรอง เออเพราะว่าเพื่อนเรียกไอ้ทำครับผมเนี่ยหนูเลยไม่กล้าเปิดร้านอาหาร
กลัวชื่อคล้ายๆกัน นั่นแหละครับ ตั้งชื่อให้มันแปลกแหวกแนว
มันเป็นไวรัลที่เร็วมาก แล้วคนก็เริ่มรู้จักเรา
ตอนนั้นใช้เวลานานไหมที่เราเปิดร้านมาก็ประมาณร่วมสองเดือนครับ
สองเดือนถือว่าไวนะ เคล็ดลับในการประสบความสำเร็จ
เป็นเศรษฐีป้ายแดงของเชฟโอ๊ตนั่นก็คือการค้นพบตัวเอง
และกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขนั่นเองล่ะครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เชฟโอ๊ตให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือ
เรื่องของครอบครัวโดยเฉพาะลูกชายฝาแฝดทั้งสองคน
น้องเติมและน้องเต็มที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของชีวิต
จะเป็นยังไงลองมาฟังกันต่อเลยครับ
คุณแฟงภรรยาของพี่โอ๊ตนะคะแล้วก็ลูกชายชื่ออะไรครับ อันนี้น้องเติมครับ คนนี้เติ
อีกคนหนึ่งฝาแฝดครับชื่อเต็มหลับหลับอยู่
เชฟโอ๊ตเองต้องบอกว่าก่อนที่จะมีครอบครัวใช้ชีวิตโลดโผนมาก
สมัยก่อนเนี่ยชีวิตเนี่ยไปอยู่สองแห่งคือ
ถ้าโรงพักกับโรงพยาบาล ตีรันฟันแทงมีเรื่องชกต่อย
เราเป็นแบบ member ระดับพรีเมียร์ของสนชนะสงคราม
ก็เป็นแบบว่าเรื่องราวในอดีตแต่ว่าก็มีจุดเปลี่ยนของชีวิต
ก็คือตอนนั้นทานเบียร์หนักหนักมาก
กินคนนึงเนี่ย สองลังสามลัง คือมันดื่มทั้งวันพี่
มันดื่มทั้งวัน ตอนแรกไม่คิด ตอนหลังๆเอ๊ะร่างกายไม่ดีค่ะ อืม
แต่ก็ยังไม่เลิกดื่มสุดท้ายมาตัดสินใจเนี่ย
เรื่องเรื่องเบียร์นะเลิกเพราะลูก
ภรรยาผมเนี่ยคลอดลูกตอนอายุคันแค่หกเดือนครึ่ง
แฝดพี่เนี่ยอยู่สี่เดือนแฝดน้องเนี่ยคลองแชมป์เลยหกเดือน
มีคนมาทัก คนธรรมดาทักไม่เท่าไหร่เป็นพระมาทักอีก
ใช่ ทักยังไงคะตอนนั้น
อยากให้ลูกดีขึ้นเนี่ยมันเป็นเบื้องบนเขาลิขิตนะให้ลองใจ
ผมขอเลิกดื่มเบียร์ผมพูดกับหลวงพ่อเลยแล้วกัน
กลับมาก็พนมมือขอเลิกเลิกเบียร์เลย
แล้วก็ขอให้ลูกลูกชายสองคนดีขึ้น
สาบานปุ๊บรุ่งขึ้นหมอเรียกเข้าคุย
เพราะว่าลูกมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีขึ้น
วันนั้นก็เลยบอกเมียว่าเนี่ยไป

ทุกอย่างมันเบาลงหมดเลยครับจริงๆเรื่องเรื่องเหนื่อยก็เบาเบาหมดเพราะลูกทุกอย่างเลย เนาะก็นี่น่าจะเป็นแรง
ดาลใจให้กับแบบว่าใครหลายๆคนที่กำลังตามหาเส้นทางของตัวเอง แล้วก็ถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของคนรุ่นใหม่ที่กล้าทำ

แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากที่มาแชร์เรื่องราว

และนี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตของเชฟโอ๊ต

เพื่อแลกกับความสุขและครอบครัวที่เขารัก
และสร้างตำนานของตัวเองขึ้นมาได้

ก็แวะมาได้ที่วุฒากาศห้าสิบห้านะครับ
ไม่เคยมีเขาเลยนะ พี่โน่เคยมีโชว์รูมพี่โน่ไม่ใหญ่โตเท่าเขา สมมติเงินเดือนสามหมื่น อย่างสถานการณ์ที่เราเจอกันอยู่อะ